สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวกลับมานะครับศึกยอดมวยไทยรัฐหายไปหนึ่งสัปดาห์
คิดถึงไหม ตรงนี้มีเราสองคนคอยให้ข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเป็นเดือนเลยครับ
เอกชัยผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
คู่แรกของการถ่ายทอดสดน่าสนใจนะพี่ ชัยนะไม่ดูถือว่าพลาดเลยนะครับครับ
มวยฝีมือปะทะมวยเข่าโอ้โหคุณว่าใครล่ะครับจะเจ๋งกว่ากันน่าสนใจอ้าวติดตามวิทยา ฝ่ายแดงเข่า
ผู้ใหญ่ของการถ่ายท่าก็แยกหน้าโอ้โหคุณว่าใครแหละครับจะเจ๋งกว่าใครน่าสนใจนะพี่ชัยนะ
บลกกัมปนาท มวยคู่แรกครับเปิดหัวด้วยฝ่ายแดงแก่นแก้วปออ่าวทะเลบางสะเล
ชื่อกิติภูมิป่าเจืออายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ สามสิบสี่ แพ้ ยี่สิบ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนกังวานทองต่อหลักสองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเดชอุบลกกรรมนาศ ชื่อธีรพงษ์แสนทวีสุขอายุสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบแปด แพ้ สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง
สำนึกรักบ้านเกิดนะมุมน้ำเงินน่ะชื่อเดชอุบลครับ อยู่อำเภอเดชอุดมเลยครับจังหวัดอุบลราชธานี
อยู่กับพี่กัมปนาทชูสุวรรณที่ค่ายมวยกกัมปนาทครับ
มุมแดงนี่ประเภทมวยฝีมือนะพี่ชัยนะครับ
ชนะมาสองไฟต์ติดแล้วนะครับ ส่วนน้ำเงินเนี่ยเขาบอกผมมาไทยรัฐสองครั้งพี่โอ้โห ไม่เคยชนะใครเลย ครับ

กรรมนาศช่วงนั้นขาลงครับช่วงนี้กำลังดีครับมีแพ้มีชนะครับขาขึ้นนะครับ
มานาตอนนี้ดีขึ้นเลยครับว่ากันว่าแพ้ยากครับช่วงนี้เดี๋ยวดูครับตัวนี้เป็นยังไง
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อาวุธสุขมีครับ
เอาละครับดูการบริกรรมคาถานะครับจอได้แบ่งเป็นสองฝั่งครับ
มุมแดงมีเสียศักดาปอทะเลบางสะเรเลยครับ ตัวแทนของเสียปุ๋ยนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้ขณะที่น้ำเงินเนี่ย นักมวยในค่ายเลยครับนพกิจกกรรมนาศ
ตัวแทนพี่กัมปนาทชูสุวรรณนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเดชอุบลครับ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้ น่าสนใจนะพี่ชัยนะ ครับ เป็นมวยรุ่นใหม่ครับ ชกมาแล้วนี่ไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยครับพวกนี้ ครับ อ่า ครับ
ธรรมดาทั้งคู่เลยครับ เอาเดี๋ยวดูครับวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ

แก่นแก้วปอ่าวทะเลบังเสล่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แต่ก็ซ้อมมาโดยตลอด
รูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าน้ำเงินผมยาวไปนิดนึงครับ
เดชอุบลกกรรมนาศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เท่ากัน
แทนแต่ว่ามีการฟิตซ้อมมาโดยตลอดนะครับนี่

แม่ลายนี้ถือว่าสู้เยอะนะทำมาแต่ละตัวแต่ละตัวต้องมาสู้ตลอด
ครับนี่ปออัคเรบางสะเล น้ำเงินนี่
อยู่กับคุณกัมปนาทชูสุวรรณนะ
ไอ้เจ้า ตกรอบไม่คือแพ้แพ้แพ้ได้ที่สองไปเลย ไม่เป็นไร
เออได้ที่สองไป นี่เป็นเกมของ
ได้รองแชมป์นะ ยอดมวยไทยรัฐหมัดขวาแก่นแก้ว
การผ่านมวยในคู่นี้ใกล้เคียงกันทุกอย่างนะครับคุณผู้ชม ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ
อาวุธสุขมีให้คะแนนมีพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม
อำนาจสายฉลาดแล้วก็ภัยทูลกบกลาง
กรรมนาศเนี่ยเป็นที่ทราบอยู่แล้วคมกรรมนาศเกี่ยวขาเห็นไหมเห็นไหม
การฟิตซ้อมต้องเต็มร้อยครับถึงปล่อยออกศึกนะครับ
นี่กกรรมนาศฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ขยับด้วยความมั่นใจเลยนะแก่นแก้ว

ขวา

ยับอืม อย่าหยุด
นี่ต้นๆกะจะเอาน็อกเลยนะมีหมัดด้วยนะ

ยอดมวยไทยรัฐของเราเนี่ยหลายคนบอกว่า

มันโดนหนักแรงก็น็อกกันอันตรายทั้งนั้นนะ
แต่ละคู่ออก มาเห็นไหมแล้ว มันยืนกันใกล้ๆด้วย
อันนี้สำคัญเลยยืนกันติดติดใกล้ๆเนี่ย
โอกาสออกอาวุธแล้วโดนคู่ต่อสู้มันเยอะไง

ไม่เอานะ ขยับ

หันล่างก่อนเลือกเลยแบบนี้

ตัดล่างครับ เจาะยาง แก่นแก้วเปิดเกม ดูเหมือนมีความมั่นใจสูงนะ

ยังต้องอีกยาวนานครับเกมการชกของมวยคู่นี้
แพ้ด้วยฝีมากแพ้ด้วยคู่เลย คู่เลย ไปแย่แล้วออกไปเรื่อยครับ

ด้วยความมั่นใจแก่นแก้ว

เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหมดยกหมดยก ครับมวยคู่แรกของเราผ่านมาแล้วยกแรก

ทำได้ไหมเตะล่างครับ
โอ้โหหั่นอย่างนี้ระวังยางจะแตกนะพี่ชัยนะ
ครับโปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
นั่งเคียงข้างกับด็อกเตอร์น็อตครับ

ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
น่าจะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับยกแรกนั้น
ดูชั้นดูเชิงกันแล้วเห็นทางกันแล้วนี่มาเลยมาชุดหนักๆ
เลยแม่พี่ป่าบอกน้ำเงินดูซึมไปหน่อยนะวันนี้นะ
เขาซ้อมต่อเนื่องอยู่แล้วนี่มวยในรายการ
น้นพยายามเน้นหมัดตั้งรับคอยรอ

ความใหญ่แก่นแก้วจะมีปัญหาหรือเปล่าเท่านั้นเองเดชอุบล
จากช่วงชกนะน่ารักนะแก่นแก้ว

นี่ครับเจอแข้งซ้ายหน้านี่สิทธิ์ของคุณกัมปนาท

ขยับเดินยังยังมั่นใจอยู่นะแก่นแก้ว

ต้องขยับโอ้ยศอกบินเลยครับ

เอาแล้วเข่าหมุนพยายามหมุนออกมาเด้งด้วยเข่าซ้ายเดชอุบล สู้ใน ข้อแข็ง

โก่งแทงไม่ได้ขายาวอะ อืม

ครับหมัดขวา ยัง

ไม่ถูก

อย่างแก่นแก้วอะ

ดีนะ เดชอุบ

เลยนะเหลี่ยม ซ้ายคอยดักคอย
รอคอยแทงนี่ครับแข้งซ้ายคอยเตะเดชอุบล
หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
ไม่ดีอย่างนี้

ล้มอีกแล้วแม่ยกนี้ล้มบ่อยครับ
เหลี่ยมเหลือร้ายนะเดชอุบลใช่
เห็นดูเหมือนซึมเชื่องนะ
แต่เหลี่ยมตัวนี่ไม่ธรรมดาเลย ใช้ได้เลย
มีบิดล้มหักล้มตีนหน้าใช้ได้ด้วย

แข้งขวาแข้งขวาขยับ
แก่นแก้วไม่สนยังขยับด้วยความมั่นใจเหมือนเดิม
ต้องมีตีนหน้ามาช่วยหน่อยไหมแก่นแก้ว

ต้องดูในด้วยโอ้โหแหลมมาอีกแล้ว

นี่นะอาศัยเหลี่ยมดีนะเดชอุบลนี่นะ
คุณแทงมาเขาจับพลิกนิดเดียว
ถ้าอย่างนี้ต้องบู้ให้ติดนะต้องซื้อน้ำเงินหมดหรือเปล่านะ
ถ้าจะเข่าแบบนี้ต้องในเลย
อย่ายุบนะอย่ายุบนะถ้ารับมากแบบนี้

โอ้โห อืม
ยกนี้โชว์เลยครับเดชอุบลหมดยกที่สอง
มวยคู่แรกของเราผ่านมาครับ ยกที่สองนี่ภาพช้ายกที่สอง

ครับต่อยหมัดเตะขวาตาม
ครับต่อยหมัดโอ้นี่ต่อยก็เต็มหน้าเลยครับ
เตะบนหน้าสะบัดนี่เดินบนดึงตัวหลบ

ครับ มาเตะตัดขาครับ
จนแก่นแก้วนี่เสียหลักล้มไปหลายครั้งครับ

มุมแดงนี่เดิน เข้าหาครับ อ่า

อ้าวคุณชอบใครตามต่อครับบนเวที

แก่นแก้วปออ่าวทะเลบังเสล่แดง
น้ำเงินเดชอุบลกกรรมนาศสองยก

ให้คะแนนไหม ต้องยกให้น้ำเงินเลยนะ แม่ เออต้องให้น้ำเงินเลยนะเพราะเหลี่ยมมีเหลี่ยมหักเหลี่ยมอะไรหลายลูกเลยนะ มามาลุ้นกัน

ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
สมัยนี้ลูกแข็งแรงนี่ก็สำคัญเลยนะ คนมวยกรรมการจะยึดนักมวยที่
แข็งแรงนะครับตอนนี้ ลุ้นที่วงใน อืม มีสู้ในด้วยนี่ เข้าเชือกแล้วเด้งเด้งด้วยซ้ายอย่ายุบนะอย่ายุบอย่าหยุดนะครับแก่นแก้ว แก่นแก้วอาจจะช้าหน่อยนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นมวยเวลาทรงในแล้วมันต้องโก่งแทง

ได้ช่วงมีศอกสั้นสลับ

รอแล้วแข้งซ้ายเตะเดชอุบล

นี่แก้ไม่ตกลูกนี้

พลาดเป้านะ

แก่นแก้วโต้ช้าไปนิดนึง

แข้งขวาจับเห็นแล้วโต้ด้วยขวา

สวยงามมีหมัดมาเสริมสลับ

เหลี่ยมดีนะว่าอย่างนั้นเถอะ

อ้าวแข้งขวาแข้งขวาสาดเห็นไหม

ขวาแม่นใช้ได้ด้วยเกี่ยวเอาคืนไหมไม่เอาไม่
ลงแม่ นี่ ไง เอาเอาละอย่าง นี้อย่าง นี้อย่างนี้เป็น

ยึกเข้าหาแล้วติดครับ

แข้งซ้ายโต้คืน ออกนี่ต่อยลำตัว

เตะแล้วออกเลยถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่ปะทะเลยนะ
ไม่มีโดนฟรี โดนแล้วคืนโดนแล้วคืนตลอด

โอ้ โหยัด ไส้เม็ดนี้ สวยงามนี่ไง คาเลย ลูกนี้

ทำท่าว่ามันจะพลิกแล้วมวยยอดมวยไทยรัฐนี่
มันจะเป็นแบบนี้ไงมันจะเป็นแบบนี้แหละเหงื่อแตกอะ จับมาจับยัดมาจับมาจับเค้นเน้นโดดโดดเด้งด้วยเข่าซ้ายตลอดนะครับ
เดชอุบล เหลี่ยมสุดท้ายจบสุดท้ายนี่อยู่ที่เดชอุบลเลยนะครับ
แต่ลูกเดินลูกขยันนี่อยู่แก่นแก้วแต่ความต่อเนื่องนี่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่

หมดยกสามหมดยกสาม
ครับมวยคู่แรกนี้ผ่านมาสามยกครับ
ด้านแก่นแก้วนี่

ทางด้านเดชอุดมนี่คืนแข้งตลอดเลยครับ
โอ้ถ้าคืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ

นักมวยต้องแบบนี้นะ ต้องได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะพี่ชัยนะครับ
ยกนี้ครับเป็นยกที่เข้มข้นแล้วครับตอนนี้
ครับว่ากันว่าเป็นยกของไฮไลท์ของมวยไทยเลยครับยกที่สี่ครับ
สถานการณ์นี้ยังคู่ขี้สูสีนะครับ แหมต้องบอกว่ายังห้าสิบ ห้าสิบทั้งคู่เลยครับ
เอา ตามต่อครับกับพี่บุ๋มพี่ปะ
ช่วงหมดยกเนี่ยมีปุ๋ยปอเอาทะเลบางเสล่เน้นเลยแดงบอกให้ลูกแข็งแรงเยอะๆหน่อย
อย่าอ่อนแอนครับขณะที่เทพธรรมะนี่มาติวเข้มที่มุมน้ำเงินเลยนะ
บอกให้เสียบในอย่างเดียวครับดูแล้วได้เปรียบ
ได้เหลี่ยมด้วยนะบิดตี ลูก
จับในจับคอจับได้สวยเลยนะ

แข้งขวาเริ่มสาด ดักแทง

เดินไปเดินมานี่ไปเข้าเหลี่ยมของน้ำเงินเลยนะเดชอุบลนะ
ออกเรื่อยด้วยนะตีนขวานี่ออกแม่นใช้ได้

ล็อกดีด้วย ล็อกแล้วดิ้นยากเลยมวยหลังยาวจะโดนแบบนี้ครับ
มาแรงเหลือเกินนะ มาเรื่อยๆแม่ดูซึมๆนะที่ไหนได้เวลาออกตีแล้วแม่นใช้ได้เลย
แก่นแก้วต้องดูลูกแก่นแก้วจะแก้แก้ยังไง
พยายามจะตัดล่างให้ล้มแทงไม่เข้า
ยังยังต้องลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชม
บอกว่ามันเบียดมากคู่ขี้มากครับ
แข้งขวาเตะโต้คืนครับแก่นแก้ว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
ยดมาเลย ลูกนี้

อยู่ที่ปลายยกใครทำได้ดีใครทำได้สวย กรรมการ สิบวิ
นาทีปลายยกตรงนี้สำคัญมาก

หมดยกที่๔

โอ้โหแข้งขวาเข้าลำตัวครับ
เดชอุดมไม่พลิกเหลี่ยมครับทางแก่นแก้วนี่เสียหลักล้มลงไปหน่อย
การในสนามนี่อึ้งไปหมด เลยครับ ครับตอนนี้ครับยกสุดท้ายนี่ชิงกันชูมือแล้วตอนนี้ ครับ อ่า เอายกสุดท้ายครับชิงดำแล้วครับยกนี้เดี๋ยวดูใครอ่อนเนื้ออ่อนนมนี่เสร็จเลยนะครับ แม่ท่านผู้ชมทีมงานปุ๋ยพอเอาทะเลบางเสร่หมดยกสี่บอกว่ายกสุดท้ายตั้งหลักดีๆนะครับอย่าหน่อมแนมที่สำคัญที่สุดอย่าไปโดนฟรีคิกบ่อยๆ
ยกห้าต้องดูด้วยเดชอุดมเดชอุบลจะว่ายังไงเทพเข้ามาติวเข้มแล้ว
ยกแห่งการหาผู้ชนะสามนาทีที่เหลือที่ตรงนี้ ชิงออกตีนเลยครับ
รรมการนะอาวุธสุขมีจากราชดำเนิน เรื่องของกรรมการนี่สุดยอดอยู่แล้ว
ให้คะแนนมีจิรวัตรอินเอี่ยมอำนาจสายฉลาดแล้วก็ไปทูลกบกลาง
เป็นกรรมการที่มีคุณภาพเจอแข้งซ้ายหน้านี้แก่นแก้วเอาเล่นจังหวะแข้งแล้วชิงจังหวะแล้วตอนนี้ ชิงเหลี่ยมชิงเหลี่ยมแข้ง
ในไม่มีต้องระวังฟรีคิกนะครับอ้าวโดนเลยอ้อแม่มีสะดุดนิดนึงครับเดชอุบล

อาศัยเหลี่ยมยังอาศัยเหลี่ยมนะตั้งรับแล้ว

อุบลขยับแข้งซ้ายเตะ

โต้แข้งโต้แข้งชิงเหลี่ยมชิงเหลี่ยม

ดูดีเลยครับยกสี่นี่ออกมาดวน

ตามเสียงเชียร์เข่าตามเสียงเชียร์แก่นแก้วนี่
ไม่หนีเลยเดินติดตลอดเลยนะครับ

โอ้
เอาละครับในช่วงสามสิบวินาทีที่เหลือที่ตรงนี้

รมการว่ายังไงลูกเด่นซ้ายตีนี่

ใกล้จบใกล้หมดยกนะครับ

ต่างฝ่ายต่างพอ กรรมการจะออกใครครับคุณผู้ชม เออ เออ
กรรมการก็ตอนนี้ก็คงปิดกล่องแล้วอะนะ เพราะ นักมวยห่างแล้วนี่แหละบอกว่าศึก
ศึกที่แฟนมวยทั่วประเทศรอคอยยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ

ครับทุกๆวันเสาร์นะครับ สองถึงสี่โมงเย็น

กับคู่แรกหมดยกหมดยก

แต่อยู่ที่กรรมการครับ นี่ เออ
เดือดร้อนกรรมการอ้าวเสียงเชียร์ก็มี มีทั้งคู่ อยู

ตัวนักมวยพี่เลี้ยงไม่ได้เป็นกรรมการนะ ไม่ได้ตัดสินนะ

ดูแล้วก็เดาใจ ออก ใคร ออกใคร ออกใคร กรรมการ อาวุธสุข มีรับคะแนน

เดชอุบลกกรรมนาศชนะคะแนนแก่นแก้วปอ่าวทะเลบางชะเรไป
คู่แรกนี้ก็ชกกันไฟแลบแล้วนะครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่